ชอบกินก๋วยเตี๋ยวป๊อกกันไหมครับ
ก๋วยเตี๋ยวที่มากับรถรถถีบรถเข็นรถเครื่องอะไรแบบ

ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นก๊อฟก๊อฟจะสั่งอะไร

แล้วถ้ามันมีสิ่งนี้ติดมาด้วยกินไหวไหม

ตอนแรกคนเขาดูครับคุณผู้ชมครับ
เขานึกว่ามันคือสาหร่ายที่โรยอาหารญี่ปุ่น

มันคือฝอยขัดหม้อครับคุณผู้ชมครับ
แล้วมันไม่ได้มาเป็นเส้นมันมาเป็นกระจุก

มีคนเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับเพจผู้บริโภคครับ
ระบุว่าฝากเพื่อนซื้อบะหมี่มาจากพ่อค้ารถเข็น
หรือก๋วยเตี๋ยวป๊อกที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากแบบนี้
แกะห่อออกมากะจะกินให้หนำใจซะหน่อย
ฝอยขัดหม้อปนมากับเส้นบะหมี่
ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ได้เนื่องจากฝากเขาซื้อ
นะครับก็เลยมาร้องเรียนกับเพจนะครับเตือนใจผู้บริโภค
หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปครับคุณผู้ชมครับ
มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย
ตั้งคำถามว่ามันปนมาได้ยังไง

ผมเดาว่าพ่อค้าอาจจะทำหล่นไปในถังผักหรือเปล่า
เพราะป๊อกเขาจะแขวนถังผักไว้ที่รถอะไรอย่างนี้
แต่ตอนหยิบผักหยิบเส้นมาลวก
มันก็น่าจะผ่านมือผ่านตาบ้างไหม
ตอนใส่ถุงมันไม่เห็นว่าเป็นอย่างนี้บ้างเหรอเนอะ
เนี่ยฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่ามันอันตรายมากนะ

เดี๋ยวมันจะบาดไส้บาดคอกันได้นะครับ
ก็เรียกร้องให้ พ่อค้าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวป๊อกเนี่ยนะฮะ
ใส่ใจความสะอาดกันสักหน่อยนะครับ

แต่ว่าด้วยความเคารพนะฮะก๋วยเตี๋ยวป๊อก

คนเขาเก้าอี้มานั่งต่อต่อต่อกินกันริมถนนเลยนะ
เอาไม้ไผ่เคาะป๊อกคือมาแล้วอะเนอะ